วันเสาร์ที่เก้าเดือนกันยามีเจ้าภาพมาหาแต่ตังยังไม่ให้งานใหญ่โตจังจัดบนห้างในหอแต่ค่าจ้างก็ยังไม่ได้จ่าย
บอกให้ไปรับ ที่หน้างานจบงานวันนั้น ก็ยังไม่ให้ บอกอังคารถึงจะโอนตังวันอังคาร ก็ยังยังไม่โอนให้เอ
นัดอีกที ขอผลัดอีกทีก็วันที่ยี่สิบสองเขาบอกจะต้องเอามาจ่าย แต่พอถึงวันนัดก็ขอผัดขอโพนเอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันชักยังไง
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้
ชักยังไงซะแล้วเอ่ย
ตังมีเจ้าภาพมาจ้างแต่กระตังยังไม่ได้
เมื่อวันที่เก้าเดือนเก้า เมื่อวันที่เก้าเดือนเก้าจนป่านนี้เขายังไม่เอามาให้
อยากรู้ว่าเป็นใครหรือเปล่า อยากรู้งานไหนหรือเปล่า ติดตามข่าวคราวกันในตอนต่อไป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

ให้ อยากรู้ว่าเป็นใครหรือเปล่า อยากรู้งานไหนหรือเปล่า
ติดตามข่าวคราวกันในตอนต่อไป อ้าวตังตังตังตังตัง
มีเจ้าภาพมาจ้างแต่กระตังยังไม่ได้
เมื่อวันละที่เก้าเดือนเก้า เมื่องานวันที่เก้าเดือนเก้า
จนป่านนี้เขายังไม่เอามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ